สวัสดีครับคุณผู้ชมอาจารย์สวัสดีครับ

ได้อย่างไรวันนี้พูดคุยกับดรกิติ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปโอ้โหสั่นสะเทือนวงการยานยนต์นะครับอาจารย์
หลายคนกังวลว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
กับอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย

เพราะว่าไทยก็ถือว่าโอ้โหเป็นอันดับต้นของอาเซียนนะครับ
อาจารย์วันนี้สถานการณ์ยานยนต์ของไทยเป็นยังไงครับ
จริงๆ วันนี้ไทยก็ยังเป็นแชมป์ในอาเซียนอยู่
เราผลิตรถยนต์ได้เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน
อันดับที่สองก็คืออินโดนีเซีย

แต่ถ้ามองดูโลกโดยรวมแล้วเนี่ย
เราผลิตรถยนต์ได้เป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลกเลย
นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะมาดูว่าใครเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของโลกบ้างนะครับ
ถ้าเราเทียบว่าในปีหนึ่งเนี่ยทั้งโลกผลิตรถได้ประมาณ ร้อย คันนะคะ
จะเห็นได้ว่าจีนนะคะผลิตได้ ยี่สิบเจ็ด คัน คือเป็นรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ ครับ
ตามมาด้วยสหรัฐ ญี่ปุ่น แล้วก็ไทย
ซึ่งผลิตได้ สอง คันจาก ร้อย คันค่ะ
อาจารย์ครับพอฟังแบบนี้แล้วคำถามที่เกิดขึ้นมาว่า

จุดที่ไทยยังต้องลุ้นต่อไปไหม
ว่าเราจะยังคงรักษาอันดับแชมป์ในอาเซียนเอาไว้ได้หรือเปล่า
บวกกับข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ ร้อยคันทั่วโลกไทยผลิตได้เพียงแค่ สอง คัน มันน้อยไปไหมครับอาจารย์ ครับ ฟังดูเหมือนน้อย ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามาดูจำนวนคันที่ผลิต
ในประเทศไทยนะคะ เราจะพบว่าจริง ๆ ไม่ได้น้อยเลยนะคะ ในปี ห้าห้าห้าหก เนี่ยจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ย
ผลิตรถได้ถึง สองจุดสี่ ล้านคัน นะคะต่อปี ครับ
เพิ่งลงมาเหลือ หนึ่งจุดเก้า ล้านคันในปีที่แล้วค่ะ

จริงแล้วเหตุผลที่ลดลงเนี่ยเป็นเพราะว่านโยบายรถคันแรก
ในปี ห้าห้าหก เนี่ยทำให้ ผู้คนเนี่ยออกไปซื้อรถยนต์ นะคะครับอืม

หก เพราะฉะนั้นในปีปัจจุบันเนี่ยการซื้อรถยนต์ก็เลยกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดสวิตช์ไปดูเรื่องของการส่งออกรถยนต์ของไทยบ้าง

การส่งออกของไทยเนี่ยยังเป็นไปด้วยดีนะ ครับ

การส่งออกของไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งเราผลิตได้แค่ ห้าแสน คัน
ในปีที่แล้วเราผลิตได้ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านคันค่ะ

แต่ว่าถ้าเกิดมองต่อไปข้างหน้าเราจะเดินต่อไปทางไหนดี
เกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยให้มีความมั่นคงครับ
ค่ะแน่นอนนะคะตอนนี้เนี่ยมีความต้องการรถประเภทใหม่ๆกันเยอะนะคะ
โดยเฉพาะรถที่ใช้พลังงานแบบใหม่ๆ
ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานไฮโดรเจน
นะคะ เพราะฉะนั้นประเทศไทยคงจะต้องดูว่า

จะผลิตรถยนต์แบบไหนนะคะที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะ
แต่แน่นอนเราอาจจะยังไม่มีเทคโนโลยีใหม่ ๆ แบบนั้นครับ
เราก็อาจจะต้องดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ
ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆนั้นเข้ามาเพื่อจะมาผลิต
ในประเทศไทยร่วมกับคนไทย นะ ครับ

เราก็ต้องมีแรงงานที่มีทักษะสูง
นะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาแรงงาน
ว่าจะเป็นในเรื่องของวิศวกร
หรือว่าคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เนี่ยสำคัญมากๆค่ะ สำหรับธุรกิจนี้ ครับ

และนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
เราทุกคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ